เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์

เรามาพบกันในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
วันนี้วันอาทิตย์ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้า
คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันเขมสอนหนูขาวค่ะ
คืนนี้ดำเนินรายการร่วมกับคุณอรัชพรชลาดลนะคะ
วันนี้มีข่าวหลายข่าวให้คุณผู้ชมได้อัปเดต
แล้วก็ติดตามกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุยิงอุอาจ
ที่จังหวัดพัทธลุงก็ตามความคืบหน้ามาให้
หรือว่าจะเป็นกรณีเรื่องของคดีนายบอสอยู่วิทยา

ใช่ค่ะส่วนคดีน้องชมพู่แน่นอน

วันนี้จะเฉลี่ยพื้นที่ข่าวให้กับคดีสำคัญสำคัญเหล่านี้นะคะ
ใช่ค่ะมาดูที่คดีของน้องชมพู่ก่อนเลยละกันนะ
แน่นอนว่ากำลังใจหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่อง
เหมือนกับทุกวันนะคะ
วันแล้วที่เรายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
หรือว่ายังไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยน้องเสียชีวิตเองหรือเปล่า
แต่กำลังใจก็ยังล้นหลามอยู่ที่บ้านกกอกนี่แหละค่ะ
ทั้งฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่ด้วยฝั่งของบ้านลุงพลด้วยนะคะ
ที่บ้านลุงพลช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
อย่างที่บอกว่ามีคนมาเป็นแฟนคลับ

มีแฟนคลับจากต่างชาติคือเป็นคนไทยที่อาจจะอยู่ต่างแดนอย่างนี้
ก็คือสั่งช่งสั่งช่างมาทำบ้านให้ลุงพล
โอ้โหกำลังใจไปต่อเนื่องกำลังใจไปทุกวัน
ปากทางเข้าหมู่บ้านถึงขั้นมีป้ายติดเอาไว้ที่สามแยก
ว่าบ้านลุงพลไปทางนี้มีลูกศรชี้

อืมทีนี้อย่างที่บอกว่าบ้านลุงพล
ที่เขามีการเอาช่างเอาวัสดุก่อสร้างอะไรต่างมา
ให้ช่างเริ่มทำมาสามสี่วันแล้ว
ตอนนี้คืบหน้าไปเกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
ถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้บ้านลุงพลเนี่ยคือ
มีหลังคาแล้วก็เป็นเสาประมาณเก้าต้น
แล้วก็ไม่ได้มีกำแพงไม่ได้มีประตูหน้าต่างอะไรเลยนะ

วันนี้เขามีการติดตั้งหน้าต่างแล้วห้าบานนะคะ

ตอนนี้สิ่งที่เหลืออยู่แค่ติดประตูหน้าบ้าน
ปูกระเบื้องพื้นแล้วก็ทาสี
เท่านี้บ้านลุงพลก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
คิดว่าอีกไม่กี่วันก็น่าจะเสร็จนะคะ
ก็มีคนเดินทางมาให้กำลังใจลุงพลกันเยอะ
วันนี้ฝนตกก็ไม่อาจห้ามกำลังใจได้นะคะ

เขาบอกว่าอยากให้กำลังใจตั้งใจจะมาแล้ว
บางคนมาแต่เช้ามืดเลยนะคะกลัวไม่เจอ

ถึงขั้นเอาพวงมาลงมาลัยมาคล้องให้ลุงพลป้าแตนทั้งคู่
บางคนก็ตั้งใจมามอบสิ่งของให้กับลุงพล
มีเจ้าของร้านขายถังดับเพลิงคนหนึ่งค่ะ

อยากจะเอาถังดับเพลิงมามอบให้เป็นของขวัญสำหรับบ้านหลังใหม่

ส่วนอีกถังให้ลุงพลเอาไปให้ที่วัด
ทีมข่าวเราได้คุยกับนายพัฒนศักดิ์ใจเที่ยงนะคะ
เจ้าของสวนยางที่เคยจ้างลุงพลไปกรีดยางเมื่อหลายปีก่อน
เจ้าตัวก็บอกว่ารู้ข่าวก็เลยแวะมาหาลุงพล
รู้จักลุงพลมานานกว่าสามปีแล้ว

ลุงพลก็เป็นคนนิสัยดีน่ารักแล้วก็ขยันทำงาน
พอเห็นข่าวน้องชมพู่หลานลุงพลเสียชีวิต
แล้วมารู้ว่าลุงพลเองตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย

สงสารที่ลุงพลต้องตกในสถานการณ์แบบนี้
แต่พอเห็นคนเขามาให้กำลังใจลุงพลกันเยอะแยะ

ก็อยากอวยพรให้ลุงพลเนี่ยผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปให้ได้
และส่วนตัวเขาเองเชื่อว่าลุงพลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ค่ะ
ผมจะฝากน้องพลเขาให้เขามีความตั้งใจ

ลุงพลกับป้าแตนมีของมอบคืนให้กับคนที่มาให้กำลังใจด้วยนะคะ

คือมอบเป็นหนังสือบทสวดมนต์มงคลชีวิตค่ะแจกกันไปคน
พลแกบอกว่าคือมีคนใจบุญไม่ประสงค์ออกนามเนี่ยสั่งทำเอามาไว้ให้ เพื่อที่เวลาที่ เอ่อใครมาเยี่ยมมาเยียนอะไรอย่างเงี้ยลุงพลก็จะได้ให้คืนไปบ้าง ถ้าคุณผู้ชมดูที่ปกหลังอะค่ะ จะมีรูปของน้องชมพู่แล้วก็รูปของน้องการคุณผู้ชมจำ
วัยหกขวบที่ไปเสียชีวิตที่จังหวัดจันทบุรีที่น้องร่างกายที่ถูกพบเหลือครึ่งท่อน
ใช่ค่ะแล้วน้องก็ชาปนกิจอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งผู้ใจบุญที่จัดทำหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะอุทิศส่วนกุศลในการจัดทำหนังสือให้กับทั้งน้องการแล้วก็น้องชมพู่ด้วยนะคะ
อย่างที่บอกว่าถ้าจำกันได้ภาพบ้านของลุงพลตั้งแต่ที่เราไปทำข่าวแรกแรกวันแรกที่มีคดีน้องชมพู่เลยเนี่ย
หลายคนก็จะคุ้นตากับบ้านโล่งโล่งจริง ใช่คือตอนแรกลุงพลบอกว่าก็พยายามจะต่อเติมบ้านนั่นแหละ
แต่พอมีคดีน้องชมพู่ก็เลยชะงักเรื่องของการต่อเติมบ้านเอาไว้ก่อนแล้วก็ไม่มีเรื่องของงบประมาณในการต่อเติมด้วย
แต่ก็มีคนให้กำลังใจมากส่งเฟอร์นิเจอร์ส่งวัสดุก่อสร้างไปตู้ เย็นโซฟาอะไรมาหมดแล้วค่ะ
ทีนี้เราก็ไปถามป้าแตนนะว่าเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างที่แบบโอ้โหนี่มีบ้านใหม่เลยนะถึงจะเป็นหลังเดิมแต่ต่อเติมให้เหมือนใหม่
แตนบอกว่าแม้ว่าหลังเดิมเนี่ยมันดูแล้วอาจจะไม่ค่อยเหมือนบ้านโล่งมีแต่หลังคากับเสา
แต่มันอบอุ่นนะเพราะได้อยู่กับคนที่รักแต่พอมีบ้านใหม่ที่มันสวยขึ้นกว่าเดิมมันก็น่าอยู่ขึ้นความอบอุ่นในครอบครัวก็ยังมีเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ได้เปลี่ยนไปไหน
ลุงพลกับป้าแตนก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งด้วยนะคะสำหรับคนที่เดินทางมาเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจคนที่มอบสิ่งของต่างๆมาให้มากมายทั้งที่รู้ว่าเป็นใครแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วย
ถ้าหากว่าของที่ได้รับมาเนี่ยมันเกินความจำเป็นก็ตั้งใจว่าจะโทรขออนุญาตคนที่มอบเนี่ยจะเอาไปบริจาคให้วัดกับโรงเรียนให้คนอื่นได้ใช้ประโยชน์ด้วยค่ะ

เพราะว่าอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกมาตลอดกินข้าวกินอะไรก็มันอบอุ่นมากกว่านะอบอุ่น
ถึงจะอยู่ไหนก็ตามมันก็มีความสุขหมดถ้ามันอบอุ่นกับครอบครัว
ขอบคุณทุกครั้งเลยก็เหมือนที่ลุงขอบคุณขอบคุณขอบคุณผ่านผ่านน้องอัพนะผ่านสื่อ
บอกก็คือเราเราไม่เคยได้เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้แบบนี้ไง
ไม่เคยคิดว่าจะได้ลักษณะอย่างนี้กลับคืนมาหาเรา
ในการที่เราทำอะไรแบบจากใจจริงอะไรอย่างนี้
ทีนี้วันนี้มีนักปฏิบัติธรรมคนนึงนะคะมาจากจังหวัดสุโขทัย
ชื่อว่าอาจารย์พรพัชรพรมมาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนเหมือนกัน
ผูกข้อไม้ข้อมือให้ด้วยก็จับมือลุงพลกับป้าแตน
แล้วปรากฏว่าเขาพูดขึ้นมาประโยคนึง ค่ะ
คือเดินสายหัวออกมาจากบ้านแล้วพูดขึ้นว่าจะอะไรกันนักกันหนา
คนก็งงนะว่าเอ๊ะหมายถึงอะไร
เขาบอกว่าไอ้ที่พูดว่าอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
ความหมายที่เขาพูดถึงก็คือ จากวันแรกจนถึงวันนี้เนี่ย
วันแล้วอีกไม่กี่วันก็ครบหนึ่งร้อยวันที่น้องชมพู่เสียชีวิต
ชาปนกิจศพก็ทำไปแล้วพระมาทำพิธีทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำไปหมดแล้ว
แต่ทุกวันนี้มันยังวุ่นวายอยู่เลยมันเป็นเพราะอะไร

หลังจากนั้นอาจารย์พรก็ไปที่บ้านของพ่อแม่น้องชมพู่ด้วยนะคะ
แต่ไม่ได้เจอกับพ่อแม่น้องชมพู่เพราะว่าไม่อยู่ที่บ้าน
ก็เลยฝากบอกญาติน้องชมพู่ว่าถ้าครบร้อยวันหวังว่าทุกอย่างจะกลับมา
ทุกคนจะกลับมามีความสุขกันมากกว่านี้
ส่วนที่น้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ยก็คือมันถึงเวลาของน้องเขาแล้ว
ด้านนางพระธารวดีบุญอินภรรยาของอาจารย์พรเนี่ยก็บอกว่า
อาจารย์พรเป็นนักปฏิบัติธรรมแกสามารถสื่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้
แต่ไม่ยอมรับสิ่งพวกนี้แล้วสิ่งที่บอกตลอด
ตั้งแต่บ้านลุงพลจนถึงบ้านพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ย
ความหมายก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยจบเรื่องจบราว
ลงกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่งั้นมันจะทุกข์ใจไปเรื่อย
ถ้าปลงได้ทุกคนก็กลับมามีความสุขกันได้
ลักษณะที่แกพูดคือให้ปลงไม่ให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน
ถ้าตีวงกว้างไปก็ลักษณะอย่างนั้น ลักษณะไม่ให้
ไม่ให้ทะเลาะเบาะแว้งกันให้สามัคคีกัน
ให้ตั้งจิตตั้งใจทำบุญทำกุศลให้กับน้องชมพู่
ส่วนเมื่อวานนี้นะคะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
เชื่อว่าคุณรัชพรกับคุณภาคภูมิได้คุยกับคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ

คุณผู้ชมก็น่าจะรู้กันแล้วแหละว่าลุงพลนี่โชคดีจริง
ถูกเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเลข
เก้าสอง คือตอนแรกที่เป็นข่าวเนี่ยบอกว่าโอ้โหลุงพลถูกหลายใบสิบกว่าใบสิบแปดใบ
ลุงพลบอกเปล่าไม่ได้สิบแปดใบถูกสามใบเท่านั้นเอง
ยืนยันว่าถูกแค่สามใบเลขท้ายสองตัวนะคะ
แล้วทีนี้ค่ะก็ถามว่าถูกรางวัลแบบนี้ลุงพลจะแบ่งให้กับใครบ้าง
ลุงพลก็บอกว่าให้กับตาชาญหนึ่งใบให้กับยายสมควรหนึ่งใบ
ส่วนอีกหนึ่งใบจะให้กับแม่ของลุงพลเองนะคะเพราะว่าแม่ของลุงพลจะเดินทางมาหา
ทางลุงพลกับป้าแตนบอกว่าคือตอนที่รู้ว่าถูกเลขท้ายสองตัวเนี่ย
ก็คุยกันนะคะว่าจะนำรางวัลให้กับพ่อแม่เพราะว่าเราเป็นลูก
อะไรมาที่แบบเป็นเรื่องดีเป็นโชคดีเข้ามาในชีวิตเนี่ย
ก็ต้องนึกถึงบุพการีก่อนเป็นอันดับแรกก็เนี่ยแหละค่ะเงินรางวัล
สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวเนี่ยนะคะหนึ่งใบให้พ่อแม่เลย
ลุงพลกับป้าแตนบอกว่าคือ ไม่ได้หวังถึงขั้นแบบโอ้โห
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะเพราะทุกวันนี้ก็เหมือนกับถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ก็ได้กำลังใจจากคนที่ติดตามข่าวคดีน้องชมพู่
คนส่งสิ่งของส่งเฟอร์นิเจอร์ส่งวัสดุก่อสร้างคือช่วยกัน
จนแบบตอนนี้บ้านเกือบเสร็จแล้วอะ บ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่มาเติมเต็มในชีวิตตอนนี้ อืม
ก็เหมือนกับได้รางวัลที่หนึ่งแล้วค่ะ
ถ้าเรามีโชคแบบนี้ก็อันดับแรกก็ต้องให้ท่านก่อนครับ
ถ้าเราถูกใบเดียวเราก็เก็บไว้นี่เราถูกสามใบเราก็ต้องแบ่งครับ
เราไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้สิ่งดีแบบนี้
ตอนแรกก็กล่าวว่าจะทำไปเรื่อยเรามีแล้วก็ต่อเติมครับ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรให้มันให้มันเสร็จทีเดียวคือมันเสร็จยาก
เพราะเราก็ต้องทำมาหากินครับ
ดีใจในความที่เขามีน้ำใจช่วยเหลือเรายิ่งกว่าถูกรางวัลอีก
รู้รู้เพราะเราเห็นแวบอยู่ เห็นเขาบ่นไง
นี่ค่ะก็เป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของลุงพลตามมาตั้งแต่งวดที่แล้วแต่งวดที่แล้ว
ไม่ถูกซื้อต่องวดนี้ถูกนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคือนักข่าวเราที่ส่งไปเกาะติดเหตุการณ์คดีน้องชมพู่เนี่ย
ก็อยู่ทั้งบ้านพ่อแม่น้องชมพู่บ้านลุงพล
เอาจริงนะก็สนิทกับครอบครัวเข้าไปกันหมดแล้วเหมือนกัน
อย่างกับลุงพลเนี่ยคือนักข่าวที่เราส่งไปเป็นผู้ชายใช่ไหม
บางทีอยู่แบบไม่ไม่รู้จะคุยอะไรกันอะ
เขาก็คุยกันเรื่องชีวิตเรื่องราวต่างนานาที่ลุงพลผ่านกันมา

โอ้จนแทบจะสมัครเป็นลูกลุงพลไปแล้ว

ลุงพลแล้ว ใช่ค่ะคือลุงพลแกก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง

ก่อนหน้านี้เคยไปทำงานที่โรงงานในจังหวัดสมุทรปราการนะ

ก็จะไปออกกำลังกายเตะฟุตบอลกับเพื่อนร่วมงาน

ถ้าวันไหนเพื่อนมีการจัดทีมเตะบอลกันเนี่ย

ตำแหน่งที่ลุงพลชอบเล่นที่สุดก็คือปีก
เพราะลุงพลเนี่ยเป็นคนที่วิ่งเร็ว
แล้วก็ชอบยิงฟรีคลิกด้วยเท้าซ้าย

ลุงพลสามารถสั่งการคนในทีมได้

เป็นผู้รักษาประตูจะได้คอยคิวไง

คือเราจะเห็นว่าโกจะเป็นคนที่พูดเยอะมากเนอะ
เวลาในเกมฟุตบอลอะไรอย่างนี้เพราะเขาจะเห็นภาพรวมอะนะคะ

ก็เล่นได้ทุกตำแหน่งอยากให้เล่นตำแหน่งไหนก็ได้

ถ้าถามถึงทีมฟุตบอลที่ลุงพลชอบ

เด็กผีลุงพลเด็กผีนะคะ
พาทีมประสบความสำเร็จมามากมาย
แล้วก็เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ไม่ใช่คนอังกฤษ
ส่วนนักฟุตบอลที่ลุงพลชอบมากที่สุด

แฮมถนัดขวาลุงพลถนัดซ้ายอะไรอย่างนี้
เป็นปีกปีกจรวดแต่ว่า แต่พอได้เข้าไปอยู่ในทีมเขาก็
เขาเห็นว่าเราสามารถสั่งทีมได้
ใช่ทำได้ทุกตำแหน่งเล่นได้ทุกตำแหน่งครับ
เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูซันท่านท่านเป็นผู้จัดการที่ที่ประสบผลสำเร็จเยอะครับ
ก็น้อยน้อยคนนักที่จะได้รับรางวัลที่เป็นเซอร์นะ
ก็จะมีเซอร์บอบบี้รอบสั้นแล้วก็เซอร์เล็กเฟอร์กูซันตอนสมัยนั้น
ผมก็ชอบที่ ทางเขาเรียกว่าจิตวิทยาคนที่เขาสามารถคุมทีมแล้วมีประสบผลสำเร็จ
ก็คือลักษณะการเป็นผู้นำผู้นำที่ดี
ถ้าเป็นกีฬาสีหรือว่างานโรงเรียนนี้ก็จะขอลงเล่นตลอด
ครับ คือเราเล่นครบ เก้าสิบ นาทีได้ครับ แต่ก็เหนื่อยนะ
นี่นะคะลุงพลเล่นกีฬาก็เก่งเตะ ฟุตบอลก็ได้ร้องเพลงก็เพราะอืม

จริงจนโอ้โหตั้งแต่ลุงพลเนี่ยร้องเพลงออกอากาศผ่านทางไทยรัฐทีวีของเรา
ต้องบอกเลยว่าก็มีเจ้าของค่ายเพลง นครพนมติดต่อนะคะ ติดต่อ
ติดต่อสนใจอยากจะให้ลุงพลไปออกอัลบั้มนะคะ

อันนี้คือเรื่องจริงทีมข่าวของเราก็เลยไปถามลุงพล

ลุงพลร้องเพลงออกทีวีเนี่ย
คนแชร์ในโลกออนไลน์กันเยอะ คนดูตั้ง หลายล้านวิว เยอะมากอื

ลุงพลบอกแบบนี้นะคะยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นค่ะ
เพราะว่าต้องรอให้คดีเสร็จนะคะแล้วลุงพลก็ต้องบวชด้วย
ต้องบวชให้น้องชมพู่ด้วยเพราะลุงพลรับปากเอาไว้

ทีมข่าวของเราเล่นกีต้าแล้วลุงพลร้องเพลงนะคะ
ลุงพลบอกว่าก็เดี๋ยวต้องปรึกษากับทางครอบครัวก่อนนะ
ว่าชีวิตลุงพลหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป
ในอดีตลุงพลก็เคยเป็นนักร้องมาก่อนชอบร้องเพลงมาก
แต่ตอนนั้นที่เลิกร้องเพลงอย่างที่เราเคยเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ก็เพราะว่าป้าแตนเป็นคนขอไว้ก็เลยเลือกกลับมาอยู่กับป้าแตนที่บ้าน
ส่วนอนาคตจะยังร้องเพลงอีกหรือเปล่า
เพราะตัวเองก็เคยเป็นนักร้องเดินสายไปร้องเพลงตามงาน
เดี๋ยวต้องคิดดูก่อนขอคิดอีกทีนะคะ
แตนก็บอกว่าอยากให้ลุงพลอยู่กับครอบครัวมากกว่า
เพราะว่าตอนนี้ลูกสองคนกำลังโต
เมื่อก่อนป้าแตนขอไม่ให้ลุงพลเป็นนักร้อง
เพราะว่าตอนนั้นลุงพลกับป้าแตนยังไม่มีลูก
แล้วก็ตอนนั้นมันก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไป

นักร้องสาวก็มาดู
ตอนร้องเพลงตอนแบบเดินสายร้องเพลง

กลัวว่าเดี๋ยวจะไปมีกิ๊กมีกั๊กอะไรอย่างนี้

ก็เลยขอลุงพลว่าไม่ต้องร้องเพลงแล้วแหละ
อยู่บ้านสร้างครอบครัวกันดีกว่า
ก็ได้แล้วไงสองคนน่ะ ไม่ต้องการอะไรมากมายแต่ก่อนยังไม่มีลูกไม่มีอะไรเท่าไหร่ไง อันนี้แก่แล้ว ไม่กลัวถ้ามีก็แล้วแต่เขา อ๋อ ยังจ้ะ เพราะว่าคดีน้องยังไม่จบ คดีน้องไม่จบแล้วหลานก็คือหลานอะเราต้องนึกถึงหลานด้วย ไม่กลัว มีคนจะติดต่อให้เป็นศิลปิน

แล้วเป็นไหมใช่ไหมเราก็ต้องนึกถึงความรู้สึกของพ่อแม่ของหลานด้วย
แล้วก็ตัวหลานสำคัญเลย

ต้องรอคดีนี้มันสิ้นสุดก่อนนะครับ
ถึงจะได้คุยกับป้าแตนก่อน
ก็ต้องทำตามสิ่งที่ตัวเองคิดไว้ก่อน

คือทุกอย่างมันลงตัวหมด
เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่แล้วก็

ครับก็ต้องทำตามลำดับก่อน
เมื่อก่อนก็เคยหัดร้องนะ
แต่เราก็เราทิ้งโอกาสตรงนั้นไป
เพราะว่าเราอยู่กับเขาเราอยู่กับป้าแตน
ก็ต้องต้องไว้ใจเขาเขาไม่อยากให้ไปสายนั้น
ต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้กระแสคดีน้องชมพู่
กระแสหมู่บ้านกกอกมันมาแรงจริง

คนที่ไม่เคยรู้จักก็มาดูเป็นสถานที่ท่องท่องเที่ยวอะไรแบบนั้นกันไป
ล่าสุดมีประเด็นที่บอกว่าคุณอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทอง
จะสร้างซีรีส์กอกขึ้นมาเป็นละครเลย

มีนักลงทุนที่เขาไม่ประสงค์ออกนาม
เป็นคนนอกวงการให้เงินทุนมาละสิบล้าน
ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะลงพื้นที่
ลองไปคุยไปเจรจากับพ่อแม่น้องชมพู่ว่า
จะทำได้ไหมอย่างไรและถ้าจะทำจริง
ก็อาจจะต้องรอให้คดีสิ้นสุดก่อนถึงจะทำได้
เรื่องนี้เราไปถามความเห็นจากชาวบ้านกกอกด้วยนะคะว่า
ถ้าเขาจะทำเป็นกกอกซีรีส์จริงเนี่ย

ถามชาวบ้านสามสิบสี่คนเป็นผู้ชายสิบหกคนผู้หญิงสิบแปดคน
อายุระหว่างยี่สิบห้าถึงหกสิบปีส่วนใหญ่สิบเก้าคนนะคะ
บอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้
หนึ่งคือคดีมันยังไม่จบรอให้ทุกอย่างมันคลี่คลายก่อน

แต่สิบห้าคนให้เหตุผลบอกว่าก็ดีเหมือนกันนะ
อาจจะเป็นหนทางที่ทำให้คนมองว่าบ้านกกอกน่าอยู่ยิ่งขึ้น
เพราะช่วงเกือบสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหมู่บ้านมีแต่เรื่องเคร่งเครียดตลอดเลย
สร้างให้บ้านกกอกนี้อยู่เจริญรุ่งเรืองก็แม่เห็นด้วย อาจจะเขาสร้างจริงอยากเป็นแม่นางเอกไหมนะ ไม่แม่ไม่เป็นดอก จ้ะ ไม่เป็น อาจจะไป ไม่เป็น หรือหรือจะเป็นนางเอก
ยังไงแม่ก็เท่าแล้วจะไปเป็นนางเอกยังไง ปัจจุบันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะคะพี่พอพอมันพอมันคดียังไม่จบอะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลความความเห็นที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำ
หรือไม่ทำเรื่องนี้ก็คือต้องไปถามคนที่เขาเป็นผู้สูญเสีย

คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าตอนนี้มันกระจายไปทิศทางไหนยังไงแล้วบ้าง
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราเรียกว่าโศกนาฏกรรมนะคะ
เพราะว่าเด็กวัยสามขวบคนนึงต้องเสียชีวิตอย่างปริศนา
โดยที่ยังไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับน้องบ้าง
และพ่อแม่เองก็ยังไม่มีโอกาสรู้ว่าน้องเสียชีวิตจากอะไร
ซึ่งแม่น้องชมพู่พูดชัดเจนนะคะว่าแม่ไม่เห็นด้วย
และแม่คิดว่ามันไม่เหมาะสมถ้าจะสร้างเป็นละคร
มันเหมือนตอกย้ำความสูญเสียความกระทบกระเทือนจิตใจของครอบครัวที่ต้องเสียน้องชมพู่ไป
เชื่อว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากเห็นเรื่องราวชีวิตของลูกตัวเองที่ตายไปแล้ว
เอามาสร้างเป็นละครให้คนดู
และชาวบ้านเองก็ไม่น่าจะเห็นด้วยเพราะมันอาจจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงหมู่บ้านได้
ต่อให้ผู้สร้างจะให้เงินครอบครัวเป็นล้านแม่บอกว่าแม่ไม่เห็นด้วยค่ะ
ด้วยความที่เราตามคดีนี้มาแปดสิบกว่าวันนะคะ
วันที่แปดสิบสามแล้วก็ยังไม่มีคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ดังนั้นสิ่งที่เราพยายามจะนำเสนอก็คือก็ต้องดูความเคลื่อนไหวของคนในพื้นที่ของคนในหมู่บ้านกกอกนะคะ
เพราะว่าเราก็ต้องหาคำตอบให้คุณผู้ชมให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่
แต่ในมุมเรื่องของความเชื่อก็มาควบคู่กันอยู่ตลอดในแปดสิบกว่าวัน
ก็มีมาเป็นระยะระยะหมอปลามือปราบสัมภเวสีชื่อของคนนี้ก็เป็นข่าวอยู่เนืองนะคะของคดีนี้นะคะ
เพราะหมอปลาเองก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกมาแล้วรอบหนึ่ง
แล้วก็หมอปลาบอกเลยว่าก็ให้กำลังใจลุงพล
หมอปลาบอกว่าจะลงพื้นที่ไปอีกรอบหนึ่งนี่หมอปลาเขาก็จะไปจริงนะคะ
จิรพันธ์เพชรขาวหมอปลามือปราบสัมภเวษีเมื่อช่วงเย็นนะคะ
ก็เดินทางออกจากจังหวัดเพชรบุรีแล้วนะคะมุ่งหน้าไปบ้านกกอก
ตั้งใจไปหาลุงพลกับป้าแตนหมอปลาบอกว่าตั้งใจจะไปบ้านกกอกอีกรอบหนึ่ง
ยืนยันคำเดิมว่าจะยืนเคียงข้างลุงพล
คราวนี้จะไปทำกล้วยบวชชีให้ลุงพลกินชีวิตจะได้ง่ายกล้วยนะคะ
หมอปลาออกจากจังหวัดเพชรบุรีด้วยรถสามคัน
ทั้งหมอทั้งที่ปั่นนี่คุณผู้ชมดูสิคะ
เอาไปครบอุปกรณ์ทำครัวครบเลยนะคะ

คาดว่าจะถึงบ้านกกอกพรุ่งนี้เช้าประมาณเก้าโมงเช้าค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะแล้วฝนก็น่าจะตกไปตลอดทาง
ค้างหนึ่งคืนก็คือค้างคืนวันที่สาม
เดินทางกลับเพชรบุรีวันที่สี่
พรุ่งนี้เช้าพอไปถึงจะขอไปคุยกับลุงพลก่อน

พรุ่งนี้ค่ะสามสิงหาคมหมอปลาบอกว่า
ตั้งใจจะทำกล้วยบวชชีให้ลุงพลกับป้าแตน
เป็นการแก้เคล็ดนะคะทุกอย่างจะได้กล้วย
รวมถึงทำเมนูผัดสตอหมูสามชั้น
ไปวันที่สี่สิงหาคมหมอปลาบอกว่า
เดี๋ยวจะทำขนมจีนแกงเขียวหวานไก่
เพราะคนที่ใส่ร้ายลุงพลใส่ร้ายเท่าไหร่
ลุงพลก็ยังอยู่ดีปลอดภัย
คาดว่าคนใส่ร้ายน่าจะไม่มีน้ำยาเป็นการเล่นคำ
ก็เลยทำเป็นแกงเขียวหวานไม่ได้ทำเป็นน้ำยา

แต่จะเอาไปทำอะไรขอเป็นเซอร์ไพรส์ให้คอยติดตาม

ก็ไปพูดคุยกับลุงพลเสร็จ
เราก็จะทำกล้วยบวชชีนะ
ก็คือเมนูของวันที่สามก็คือ
กล้วยบวชชีกับผัดสตอหมูสามชั้น
เพราะกินแค่ลุงพลคนเดียวกับป้าแตน
วัตถุดิบนี่คือมีส่วนหนึ่งเอาไปเราไปซื้อเพิ่มที่นู่นหรือ

อย่างเช่นพวกกล้วยพวกมะพร้าวเนี่ยเอามาจากเพชรบุรี นะ
แต่ส่วนหนึ่งคงจะไปซื้อทำตลาดถนน

สารไปให้ที่บ้านลุงพล
คือวันที่สี่ ขนมจีนอะ
ศาสตร์มันเป็นเซอร์ไพรส์เดี๋ยวก็รู้มันคืออะไรนะไอ้คำว่า

มันจะฝาด ล้างให้ลุงพล พ้นมลทินได้ครับ
นี่คือคำว่าไม่ฝ่ายของของของผมอะ
ก็มาจริงค่ะบอกแล้วว่าจะมาจะมาทำกับข้าวก็มาจริงด้วยนะคะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมจำได้ก่อนหน้านี้มันเคยมีประเด็นที่ชาวบ้านกรอกเขาประชุมกัน
ที่เขาบอกว่าไม่อยากให้หมอปลามา อืมแต่เขาอาจจะไม่ได้พูดตรงตรงว่าแบบไม่อยากอะนะ
คือเหมือนแบบเอ๊ะมาแล้วเพราะว่าจริงก่อนหน้านี้หมอปลาเคยไปท้าชาวบ้านคนหนึ่งไง
บอกว่าให้ออกมาให้ข้อมูลสิ่งในเรื่องช่วงเวลาไทม์ไลน์ของลุงพลน่ะ
เป็นการใส่ร้ายลุงพลคือคือหมอปลาพูดทำนองลักษณะนี้แล้วก็ท้าชาวบ้านคนนั้นออกมา
ชาวบ้านหลายคนก็เลยรู้สึกว่าคือไม่อยากให้มันเกิดเป็นเรื่องราวขุนคล่องใจกันในหมู่บ้านอีก
ใช่คือที่คนในหมู่บ้านเป็นร้อยกว่าคนเขาหารือร่วมกันเนี่ย
บทสรุปก็คือสามเรื่อง หนึ่งในสามเรื่องก็คือบอกว่าไม่อยากจะให้คนนอกพื้นที่ ค่ะ
ที่มาให้คำแนะนำลุงพลเรื่องของการปักทูบกลับหัว อืม ให้เข้ามาในพื้นที่
อะไรแบบนี้ เพราะว่าเหมือนก็เหมือนกับลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านในวัดอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
แล้วเมื่อหมอปลาบอกมาเตรียมของแล้วอะออกเดินทางแล้วชาวบ้านว่ายังไงบ้าง
เราไปถามชาวบ้านคนหนึ่งที่หมู่บ้านกอกนะคะเธอบอกว่าก็จะมาก็มา
ไม่ได้ว่าอะไรคือหมู่บ้านเราก็มันก็เป็นพื้นที่ที่ใครจะมาก็ได้แหละเนาะ
มันไม่ได้เป็นแบบสถานที่สงวนหรืออะไรก็เป็นสิทธิ์ของหมอปลา
แต่ถ้ามาแล้วเนี่ยจะมาท้าป้าย้อมหรือว่าป้าแตงโมให้ไปสาบาน
ก็คือชาวบ้านที่เคยให้ข้อมูลเรื่องทำลายลุงพลนั่นแหละให้ไปสาบานให้ข้อมูลอะไรพวกนี้อีกเนี่ย
เธอบอกเธอไม่เห็นด้วยและไม่ขอรับคำท้าสาบานด้วย
เพราะว่าชาวบ้านก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับหมอปลานะ
และการที่ชาวบ้านออกมาให้ข้อมูลเรื่องไทม์ไลน์หรือช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้พูดถึงลุงพลเลยด้วยซ้ำอะอืม
การที่หมอปลาจะมากล่าวหาว่าเขาไปใส่ร้ายหรืออะไรแบบนี้
ถึงขั้นต้องให้ไปท้าสาบานกันเนี่ยเขาก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องเหมือนกัน
ในฐานะชาวบ้านกกอกและเพื่อนบ้านของป้าย้อมหรือป้าแตงโมอะไรก็ตาม
ก็ตั้งใจว่าจะปกป้องป้าย้อมอย่างเต็มที่เพราะก็เห็นใจเพื่อนร่วมหมู่บ้านด้วยกัน
ถ้าจะมาก็คือแกมาบ้านคุณลุงพลนะคะ
เราก็ยินดีด้วยค่ะไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้ามาแล้วมาท้าสาบานชาวหมู่บ้าน
เราก็ไม่ไม่ ไม่ไม่รับนะคะอันนี้ ไม่ขอไม่ขอรับท้าสาบานเลย
เราน่ะสงสารป้าแตงโมป้าแตงโมน่ะสามีก็ไม่มีหนังสือก็ไม่รู้
แค่ป้าแตงโมเห็นเวลาที่น้องหายน่ะไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยครับ
ทำไมมาสาบานเรื่องอะไรแค่เห็นเวลาที่ว่าน้องหายเวลานี้
เวลานี้แค่แตกป้าแตงโมแกเห็นคนเดียวแกเห็นตามเวลาของแกไงคะ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าแกจะมาในลักษณะไหนเราก็คงจะว่าแกไม่ได้เนอะ
ถ้าแกมาดีก็ดีค่ะแกก็มาเลี้ยงว่าอะไรขนมจีนขนมเจินอะไรแล้วก็
แกก็มีน้ำใจ นี่นะคะก็เป็นเรื่องราวของทางลุงพลนะคะ
ก็อย่างที่บอกว่ามีคนที่ติดตามความเคลื่อนไหวของลุงพลในพื้นที่บ้านกกอกอยู่ตลอดเวลา
ก็เป็นในลักษณะของการให้กำลังใจลุงพลกันค่อนข้างเยอะ
ทีนี้ค่ะส่วนพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน
ไปดูว่าวันนี้พ่อกับแม่ทำอะไรบ้างนะคะ
ก็ไปกราบไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่วัดเหล็กไหลหรือวัดภูดันหาย
ที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสินนะคะวัดนี้อยู่ห่างจากบ้านกกอกประมาณหกสิบกิโลเมตร
พอไปถึงวัดพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ก็เข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ
เพื่อขอพรแล้วก็แวะโยนเหรียญลงบ่อน้ำตามความเชื่อนะคะ
ว่าเป็นการสะดอกเคราะห์ออกจากตัวแล้วก็เป็นการต่ออายุด้วย
หลังจากนั้นก็จะเข้าไปในถ้ำเหล็กไหลนะคะในถ้ำสวยค่ะคุณผู้ชม
ในถ้ำสวยงามมากแต่ก่อนจะเข้าไปนาริสทีมข่าวของเราก็ถามพ่อกับแม่
โดยว่าขอพรอะไรนี่เข้าไปในถ้ำนะคะพ่อกับแม่ก็บอกว่าขอพรเหมือนเดิม
ขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ไวนี่นะคะบรรยากาศในถ้ำ
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะคุณผู้ชม
ใครได้แวะไปกราบไหว้ก็จะได้สิ่งที่สมหวังปรารถนากลับไปนี่ค่ะ
ระหว่างการไหว้พระนะคะประชาชนบางส่วนที่เขาไปเที่ยวที่วัดนี้
พอเห็นพ่อกับแม่ของน้องชมพู่เขาก็จำได้เขาก็ตามข่าวคดีน้องชมพู่กันมา
สิบกว่าวันเนี่ยนะคะเขาก็แวะไปให้กำลังใจ
ขอถ่ายรูปด้วยนี่ไปขอถ่ายรูปกับพ่อแม่น้องชมพู่แบบนี้นะคะ
คือหลายคนบอกว่าก็ตามข่าวมาตลอดช่วงแรกแรก
และทุกวันนี้ก็ยังตามอยู่ไม่เบื่อเห็นพ่อแม่น้องชมพู่แต่ในทีวี
นี่วันนี้เขาเจอตัวจริงก็เลยขอถ่ายรูปกันหน่อย
ก็ให้กำลังใจให้สู้สู้ชาวบ้านก็บอกว่าก็เข้าใจแหละ
ว่ามีคนบางส่วนที่อาจจะไม่เข้าใจพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
แต่คนเราเนี่ยก็มีทั้งคนรักคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดา
ทุกคนก็ต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้มีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบ
ก็อยากจะให้พ่อแม่น้องชมพู่สู้ค่ะ
ดูข่าวทุกวันติดตาม สงสารแม่เขาด้วยจะให้ จะให้เขาได้เจอคนที่ทำร้ายน้องชมพู่นะจ๊ะ นี่หน้าตาดีแต่ว่า เอาแม่น้องชมพู่ฉันดีใจเนาะจนสั่น ไม่คิด คิดว่าจะเจอ เป็นกำลังใจให้เขาอยู่แล้ว จ้าเป็นกำลังใจคือดูทุกวันตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ แปดสิบสองวัน
แล้วที่ดูข่าว ดูทุกวันเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ นี่นะคะกำลังใจล้นหลาม ค่ะ
ที่ถ้ำเหล็กไหลค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านเขาเรียกกันว่าถ้ำมรกฏนะคะ
อยู่บนยอดเขาภูดันหายบ้านกุฎว่าตำบลกุฎว่าอำเภอกุชินาราย
ก็มีนักท่องเที่ยวไปกราบศักระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในองค์พระเจดีพระธาตุเตโช
ที่สำคัญนะคะองค์เจดีพระธาตุเตโชจะมีจุดไฮไลท์
ที่คนจะต้องไปบันทึกภาพก็คือที่ถ้ำเหล็กไหลนี่แหละค่ะ
ที่เขาเรียกกันว่าถ้ำมรกฏนะคะนี่ค่ะ
ก็ด้านล่างจะเป็นรอยพระพุทธบาทมีพญานาคเก้าเซียน
หรือว่าปู่เจ้าสุธนาคานาคาราชนะคะ นี่ค่ะพ่อแม่กับน้อง
พ่อแม่น้องชมพู่เขาก็ไปถ่ายรูปค่ะนี่นะคะ
อืม อ่า ก็หลายคนก็บอกว่าเอออยากรู้ว่าแล้วความคืบหน้าทางคดีเป็นยังไง
อันนี้คือความเคลื่อนไหวที่มันเกิดขึ้นในวันนี้นะทั้งของฝั่งบ้านลุงพลป้าแตน
แล้วก็บ้านพ่อแม่น้องชมพู่ทีนี้ความเคลื่อนไหวทางคดีมีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยตำรวจเนี่ยถ้าจำได้เมื่อสองวันก่อนเนี่ย
มาที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่มาตรวจสอบเรื่องขันบันไดมาวัดความสูงแคร่ไปแล้ว
เมื่อวานมาค่ะมาพูดคุยกับคนในครอบครัวน้องชมพู่
เรื่องที่คิดว่าน้องจะสามารถเดินขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟเองได้หรือเปล่า
ไปคุยกับลุงพลก่อนลุงพลบอกว่าก่อนที่น้องชมพู่จะเสียชีวิตเนี่ย
ลุงพลเคยขึ้นไปภูเหล็กไฟนะมักจะขึ้นไปหาของป่านี่แหละ
แต่ยังไม่เคยขึ้นไปสูงถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่
ส่วนหลังจากที่พบศพน้องชมพู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีกลับขึ้นไปบ้าง
ไปกับตำรวจบ้างไปกับนักข่าวบ้าง
แต่ถ้าถามลุงพลว่าเชื่อไหมว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไปแล้วเสียชีวิตเองบนนั้น
ลุงพลบอกมันเป็นไปได้ยากมากนะที่น้องจะเดินขึ้นไปเอง
เพราะเส้นทางเนี่ยมันสูงแล้วมันก็ชันมาก
เท่าที่ลุงเคยเลี้ยงน้องชมพู่มาเนี่ยเอาแค่เตียงหรือโต๊ะที่บ้านลุงพลเนี่ย
น้องชมพู่ยังไม่สามารถปีนขึ้นไปเองได้เลยค่ะ
ที่เราไปเห็นน้องชมพู่อยู่ มันสูงสูงเกินที่เราจะทำใจเรื่องพวกนี้ได้บ้านลุงก็เป็นบ้านบ้านเดี่ยวนะบ้านชั้นเดียวอย่างเงี้ยติดพื้นติดพื้นนะนะติดพื้นดินก็ ชมพู่อย่างมากก็ ขนาดขึ้นเตียงนอนลุงเนี่ยก็ยังให้ ให้เรายกขึ้นอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่คิดว่าหลานเราจะเดินไปเองไกลขนาดนั้น
ซึ่งป้าเต็นเองก็พูดเป็นลักษณะเดียวกันนะคะว่า
แตนก็เคยไปภูเหล็กไฟไปหาของป่าเหมือนกัน
แต่ไม่เคยขึ้นไปถึงจุดที่น้องชมพู่เสียชีวิต
ถ้าถามป้าแตนว่าน้องจะขึ้นไปเองได้ไหมป้าแตนบอกเป็นไปไม่ได้
เท่าที่เลี้ยงมาเนี่ยเอาแค่บันไดที่บ้านตาชาญชมพู่ยังขึ้นไปเองไม่ได้เลย
และถ้าจะขึ้นโลงเนี่ยชมพู่ก็จะร้องไห้ให้ป้าแตน

เพราะฉะนั้นการที่ชมพู่จะเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
แล้วไปเสียชีวิตตรงจุดนั้นเนี่ยป้าแตนบอกเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ก็ไม่เชื่ออะไรมันสูง ก็อย่างที่ป้าบอกแหละ สูงเสื้อผ้าน้องมันถอดออก
คือมันหลายอย่างที่ปกติมันไม่ปกตินะป้าไม่เห็นนะเพราะว่าเขาจะเขาจะลงบันได
ต้องหยุดก่อนเลยถ้ามันสองสามขั้นเขาจะแบบหยุดแล้วก็ให้คนมามาอุ้มเอา
ก็สามขั้นบ้านยายแหละถ้าเห็นบ้านยายนะตรงตรงบันไดขึ้นก่อนจะขึ้นบ้านอะ
แต่งั้นก็ตอนสักขวบกว่าสองเนี่ยสองขวบกว่าแต่มันนานแล้ว
มันก็จะไม่ดิ้นลนไปหานะป้าว่า
ทีนี้ช่วงบ่ายของวันนี้ที่ผ่านมาตำรวจมาบ้านพ่อแม่น้องชมพู่อีกแล้วนะคะ
จากที่วันก่อนไปวัดความสูงแคร่หน้าบ้านวัดความสูงบันได
วันนี้มาเอาเอกสารมาด้วยค่ะ
ให้พ่อแม่น้องชมพู่เซ็นรับรองคำให้การในเอกสารเพิ่มเติม
แต่น่าเสียดายเราไม่รู้ว่าเอกสารนั้นเขียนว่าอะไรบ้าง
ตำรวจเขาก็ไม่ได้ให้ดูนะคะแต่ว่าก็นี่แหละค่ะ
ให้คุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่อ่านแล้วก็ให้เซ็นรับรองว่าสิ่งที่พูดไปเนี่ยเป็นความจริง
ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าตำรวจเขามาเก็บเรื่องความสูงของแคร่หน้าบ้าน
ความสูงของบันไดบ้านชั้นสองที่ที่บ้านของพ่อแม่น้องชมพู่
เพื่อดูว่าความสูงมันเท่าไหร่ยังไงมันมีโอกาสหรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่น้องชมพู่จะขึ้นเอง
มันจะมีเก้าอี้เล็กที่เป็นเหมือนเก้าอี้นั่งซักผ้าวางอยู่ด้วย
เพื่อให้น้องชมพู่ใช้ปีนเพื่อจะขึ้นไปที่แคร่ได้
เพราะว่าถ้าปีนโดยจากพื้นขึ้นไปเลยเนี่ยน้องชมพู่ขึ้นไม่ได้
ก็ใกล้เคียงกับเก้าอี้เล็กที่อยู่หน้าแคร่
ชันบันไดอยู่ที่สี่สิบห้าองศาค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปวัดไปเปรียบเทียบและไปประเมินดูว่า
มันจะเป็นไปได้ไหมที่น้องชมพู่จะเดินขึ้นภูเหล็กไฟไปเองได้
ก็จะต้องเปรียบเทียบต่างไปประกอบกับสำนวนต่อไปนะคะว่าความเป็นไปได้มันมากน้อยแค่ไหน
แต่เท่าที่เราไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนักจิตวิทยาเด็ก
ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นไปไม่ได้
นะคะแต่ก็เราได้เห็นการทำงานของตำรวจที่ ยังคงเดินหน้าทำงานอย่างต่อเนื่อง ค่ะ
ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งประเด็นที่ว่าน้องชมพู่จะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยตัวเองได้หรือเปล่า
ตรงนี้ก็ยังพยายามวิเคราะห์อยู่นะคะเดี๋ยวรอความคืบหน้าจากทางตำรวจนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะมีอยู่คนนึงที่ตกเป็นข่าวโดนพูดถึงอยู่ต่อเนื่องสำหรับคดีของน้องชมพู่นะคะ
ก็คือนายกระแตหรือว่านาแตน้าชายของน้องชมพู่ก็คือเป็นน้องชายของคุณแม่น้องชมพู่อะค่ะ
เป็นลูกชายคนเดียวของบ้านนาแตเนี่ยเขาชอบมีความเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊ก
พ่อโซเชียล ผ่านโซเชียลทั้งลงรูปทั้งโพสต์ข้อความจนสิ่งที่เขาโพสต์เอาไว้ทาง เฟซบุ๊ก
ย้อนกลับมาที่ตัวเขาเพราะชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตหลายอย่างเลยในตัวของณแตนะคะ
ทีนี้ค่ะมันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะที่ชาวเน็ตเขาบอกว่าเอ๊ะ ประวัติของณแต นายนารินหลาโพเนี่ย
ที่โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คของตัวเองมันละเอียดมากเลยนะ แต่พอลองเข้าไปอ่านนี่นะคะ อืม
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราให้ดูตามนี้เลยพอลองเข้าไปอ่าน มีพิรุธหลายอย่างเช่น
ประวัติการศึกษา ค่ะ ประวัติการทำงาน อืม ในประวัติเนี่ยบอกว่าณแตจบมหาวิทยาลัยศิลปากรปี สองพันห้า
จากนั้นทำงานทันทีงานโฆษณา งานบันเทิงงานอื่นที่เกี่ยวข้องในลักษณะแบบนี้
คนก็เลยตั้งข้อสังเกตกันค่ะว่าปีที่เรียนจบกับปีที่ทำงาน
มันไม่สอดคล้องกับอายุปัจจุบันของณแต ค่ะ
ณแตเนี่ยนะคะอายุสามสิบห้าปีคือเกิดปีสองพันห้า
แต่ในประวัติการศึกษาบอกว่าเรียนจบปี สองพัน
ถ้าบวกลบกันคือณแตจบปริญญาตรีตั้งแต่อายุสี่ขวบนะคะ

และประวัติที่โพสต์เอาไว้คล้ายกับประวัติของผู้กำกับคนนึง
ก็เลยสงสัยว่าณแตไปคัดลอกประวัติของคนอื่น
มาทำเป็นประวัติของตัวเองหรือเปล่า ถ้าทำแบบนั้นผิดกฎหมายไหม ค่ะ
ผิดพรบคอมพิวเตอร์ไหมเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ
ผ่านเนี่ยระบบคอมพิวเตอร์ต่างต่างเหล่านี้เพราะว่าในประวัติเนี่ย

ณแตบอกว่าขอชี้แจงผ่านไทยรัฐทีวีแบบนี้
ผู้กำกับคนนึงเป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกัน
เคยไปเป็นวิทยากรด้วยกันแต่นายยงยุทธ์ไม่เล่นเฟซบุ๊ก
เวลาไปบรรยายเนี่ยก็ต้องเล่าประวัติตัวเอง
ก็เลยเอาประวัติของนายยงยุทธ์มาใส่ไว้ในเฟซบุ๊กของณแต
เวลาไปบรรยายก็จะได้เปิดเฟซบุ๊กตัวเอง ว่าเนี่ยนายยงยุทธประวัติเป็นอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม
ณแตเขาชี้แจงไว้แบบนี้ค่ะลองฟังดูหน่อยไหมคะ แค่ผมอะพศเกิดของผมผมเกิดสองห้าสองแปดเนี่ย เขาก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ ไม่สามารถที่จะเอาวุธตรงนั้นอะมาเทียบได้แต่เป็นมันเป็นวุฒิหรือเป็นโชริวผลงานของพี่ยงยุทธพินิจพงศ์เขามันไม่มีใคร ที่จะ เอาข้อมูลของคนอื่นมาเปิดเผยอยู่ใน เฟซบุ๊ก ของตัวเอง พูดกันตรงๆก็คือมันไม่มีใครโง่ขนาดนั้นแค่พศวัน
เกิดนี่ก็คนละเรื่องแล้ว แต่มันเป็น โชริวมันเป็นผลงานของพี่เขา
เวลาเราไปบรรยาย ก็เอาเราเอาขึ้นโชว์ว่าเออพี่เขาทำเคยทำงานอะไร

การบรรยายคู่กันอยู่แล้วคือเวลาขึ้นจอโปรเจคเตอร์เนี่ย
พี่เขาไม่มีเฟซบุ๊กผมก็ใช้ผลงานของของพี่เขานี่แหละ
ขึ้นชาร์จว่าเออเนี่ยผลงานแต่ละคนแต่ละคนทำอะไรมาบ้าง
ถ้าประวัติเราสะอาดอยู่แล้วคุณขุดคุยไปเนี่ย
มันก็ยิ่งทำให้ผมสะอาดมากขึ้นต้องขอบคุณโลกโซเชียลด้วยครับ
นี่นะคะชี้แจงค่ะเดี๋ยวก็ต้องตามกันต่อ
ต้องดูแหละว่าด้วยเจตนาด้วยรูปลักษณ์ที่มันออกมาแล้ว
มันเข้าข่ายไหมหลายคนบอกว่าอย่างนี้มันเข้าข่ายผิดพรบคอมนะ
บอกว่าก็ต้องไปถามตัวผู้กำกับที่ชื่อว่านายยงยุทธ์
ถามประวัติของเขาถามเจ้าตัวว่าได้อนุญาตให้นาแต
ส่วนเรื่องคดีเราก็จะตามความคืบหน้าให้นะคะ
สำหรับคดีของน้องชมพู่ แปดสิบสาม วันแล้ว